มันก็เลยทำให้เกิดฝนตกอยู่ในระยะนี้
แล้วก็ยังมีหลายพื้นที่ที่มีน้ำท่วม
ระดับน้ำในแม่น้ำต่างก็ยังคงสูงนะคุณนะ
นี่ไปตรวจสอบในลำน้ำชีที่จังหวัดขอนแก่นรับน้ำมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้ว
ระดับน้ำก็ยังคงสูงขึ้นนะฮะเพราะว่ารับน้ำมาจากจังหวัดชายภูมิ
น้ำไหลบ่าลงมาสมทบในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ทำให้ลำน้ำชีของจังหวัดขอนแก่นน้ำหนุนสูงขึ้นอีกเกือบสิบเซนติเมตร
เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านท่านางเลื่อนที่หมู่หก
ตำบลชนบทอำเภอชนบทนะครับซึ่งเป็นการท่วมรอบที่สองแล้วคุณ
ระดับน้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรทำให้ถนนถูกกัดเซาะอย่างที่เห็นนะครับ
ชาวบ้านต้องนำกระสอบทรายไปกั้นชะลอน้ำให้รถยังพอจะสัญจรผ่านไปมาได้

เช่นเดียวกับที่บ้านท่าข่อยใต้นะครับที่หมู่สิบสาม

แล้วก็บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลังคาเรือน
หลังจากรอบแรกน้ำท่วมไปถึงฟุตปาดนะครับ

ปรากฏว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมา
น้ำกลับเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ
ทำให้ระดับน้ำตอนนี้สูง
แล้วก็บางพื้นที่หกสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านต้องใช้เรือสัญจรเดินทางไปหมู่บ้านอื่นนะครับ
เนื่องจากถนนมันถูกกัดซะตัดขาด
ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากสถานการณ์น้ำวิกฤตตอนนี้จะขึ้นทงแดงแล้วนะคุณนะ
เป็นสัญญาณเตือนให้เร่งอพยพชาวบ้านทันทีนะครับ
ประกาศเรื่อยครับถ้ามี

ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือยามวิกาลที่

คือหนึ่งต้องเอารถเอายังออกไปก่อนครับ
ยานพาหนะที่มันเสียหายครับต้องระวังไว้ก่อน

มวลน้ำชีเนี่ยไหลผ่านทางอำเภอคอนสวรรค์ที่ชัยภูมิ
เป็นอำเภอสุดท้ายเขตรอยต่อจังหวัดขอนแก่น
ก็ทำให้น้ำชีเอ่อล้นตลิ่ง
แล้วก็ไปท่วมบ้านของประชาชนที่ตำบลโนนสะอาด
ทีนี้เนี่ยพื้นที่การเกษตรก็เสียหายเป็นวงกว้าง

หลังจากที่ถูกน้ำท่วมมานานเป็นเดือนค่ะ
ต้นข้าวในนาก็เสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วนอกจากนี้น้ำป่ายังไหลแรง
ซัดสะพานคอนกรีตข้ามลำห้วยคลองน้อยเนี่ย
พังชำรุดเสียหายเลยค่ะแล้วก็ท่วมถนน
ซึ่งถนนตรงนี้เนี่ยเป็นถนนที่ใช้เดินทางจากอำเภอคอนสวรรค์ไปบ้านวังเวิร์น
ที่อำเภอแวงหนองที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทำให้การสัญจรไปมาเนี่ยดูสิมันสัญจรไปมาไม่ได้

มาช่วยสร้างสะพานให้กับชาวบ้านชั่วคราวก่อนนะคะ
ครับ ชาวบ้านว่าสะพานขาดแล้ว
พอดีวันนั้นไทยบ้านเดินทางไปช่วงเช้ายังไม่ทันขาด
ขากลับขากลับมามอไซค์ข้ามมาได้
อยากขอหน่วยงานที่ความช่วยเหลือก็คือ
หาสะพานสำรองพอได้รถเล็กหรือรถมอไซค์อะไรนะ
ยานพาหนะ นะครับ
สำรวจตรวจสอบกันต่อไปที่โคราชนะฮะโดยผู้ว่าราชการจังหวัด
เปิดเผยว่าน้ำท่วมหลายอำเภอตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้ว
ระดับน้ำลดลงจนกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ
เหลือเพียงบางจุดยังมีน้ำท่วมขัง
ก็ตอนนี้ได้เร่งสูบน้ำระบายลงลำน้ำธรรมชาติไว้แล้วนะครับ
ส่วนมวลน้ำจากลำเชียงไกรได้ไหลไปยังอำเภอโนนสูง
และก็มวลน้ำจากลำตะคองได้ปล่อยออกจากอ่างเก็บน้ำ
ละ แปดถึงเก้า แสนลูกบาทเมตร
แล้วก็จะไหลผ่านอำเภอโนนสูงอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
คาดว่าในสัปดาห์หน้าจะไหลเข้าอำเภอพิมาย
ซึ่งเป็นจุดรับน้ำทุกทิศทุกทาง
ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับที่พื้นที่อำเภอพิมายนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะทาง ก่อนหน้านั้นที่น้ำเหล่านี้
มันไหลลงน้ำมูลแล้วก็น้ำลำสะแทดนะครับ
ขณะนี้ปริมาณน้ำสำรวจตรวจสอบ
พบว่าปริมาณยังทรงตัวมีพื้นที่ใกล้ลำน้ำ
แล้วก็รุ่มต่ำอย่างตำบลชีวานของอำเภอพิมาย
ที่น้ำเอ่อตลิ่งเข้าท่วมชุมชนและก็ถนน
ระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับในการท่วมครั้งนี้
ก็พบว่าระดับน้ำใกล้เคียงกับการท่วมครั้งแรก
การสัญจรชาวบ้านถูกตัดขาดแล้วนี่ปักทงแดงเมื่อกี้แล้วนะฮะ
ก็ต้องสัญจรทางเรือแล้วก็ใช้รถทางการเกษตรเท่านั้น
ส่วนพื้นที่การเกษตรถูกน้ำจากลำสะแทดเอ่อล้นโอบล้อมเอาไว้ด้วยนะฮะ
คาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ
ขณะที่ตำบลกระเบื้องใหญ่ที่อำเภอพิมาย
ตอนนี้น้ำมูลเริ่มเอ่อท่วมถนนแล้วก็บ้านเรือนในชุมชนริมน้ำ
บางจุดรถเล็กสัญจรผ่านไม่ได้แล้วนะครับ
ก็ต้องย้ำเตือนนะฮะบ้านเรามีทั้งปัจจัย
เรื่องของอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุม
และอีกตัวหนึ่งที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของ
่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากประเทศจีนตอนกลางคุณ
มันก็พาดผ่านเข้ามาแล้วก็ทวีความรุนแรง
ว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนล่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
หย่อมความกดอากาศต่ำเรียกง่ายว่าหย่อมฝนคุณ
่อมฝนกำลังแรงตัวนี้มันไม่ผ่านทะเล
ไม่ผ่านทะเลขึ้นเวียดนามมันก็เลยไม่เป็นพายุ
แต่หลายคนบอกว่าไอ้พายุอีกตัวหนึ่งพายุโซนร้อนหมาเหล่าเนี่ยนะฮะ
มันอยู่ทางไหนมันกระทบบ้านเราเปล่า
อันนี้ไม่กระทบนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกส
แล้วก็ไม่ส่งผลต่อบ้านเราด้วยนะฮะ
ก็ต้องลุ้นกันว่าไอ้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะขึ้นเวียดนามเนี่ย
มันจะทวีความรุนแรงไหมนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยกรมอุตุก็บอกนะคะคือทั่วไทยจะมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งมีแต่ภาคใต้ค่ะ
ที่คาดการณ์บอกเป็นเปอร์เซ็นต์มาเลยว่าน่าจะตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้น

เรื่องของอากาศเย็นอากาศหนาวหมอกลงเนี่ยนะฮะ